เมื่อกี้เราค้างไว้ที่บอกว่านายกรักษาการ
มีอำนาจยุบสภาได้ถ้าสมมุติว่ามันค้างเติ่งโหวต

คือมันไม่เป็นไปตามข้อห้ามในเรื่องการจำกัดอำนาจ
แล้วก็เรื่องของการนับระยะเวลา แปด ปีเนี่ย
ในช่วงรักษาการไม่นับด้วยนะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
คือรักษาการเนี่ยไม่นับระยะเวลารวมอยู่ในเรื่อง แปด ปีนายกด้วย
นะที่หลายคนกังวลว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะครบตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
นะแต่อย่างไรก็ดีการรักษาการก็ยาวไม่ได้หรอกครับ
ถ้าสมมุติว่าออกมาในซีนาริโอที่บอกว่าจะต้องมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่
พอยุบสภาก็ถูกกำหนดโดยกรอบคือ สี่สิบห้า ไม่เกิน หกสิบ วัน ค่ะค่ะ
แต่ scenario ต่างๆ ที่อาจารย์พูดไว้ที่มันเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น ครับ
โอ้โห การ ทำงานของส วจะ ถูกยิงคำถามไปเยอะ มากผลมันเกิดแน่นอน ใช่ ถูก
ว่าทำไมปล่อยให้เกิดซีนาริโอแบบนั้นขึ้นได้
แล้วตรงนี้มันอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งในการเมืองนอกสภา

เป็นไปได้นะฮะมันก็จะเกิดสิ่งที่ผมพูดบ่อยๆ บอกว่า
การเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลังฮะ
หรือแค่อยากให้เกิดอำนาจต่อรองเหมือนที่อาจารย์ปริญญามอง
คือผมว่าอย่างนี้ฮะที่เราพูดไปมันคืออำนาจต่อรองของทางฝั่งท่านนายก
ถามว่าถ้าหากว่าสวงดออกเสียงหมด

ท่านนายกปัจจุบันนี่ฮะก็มีนายกอยู่นายกเดียวเนี่ย รวมไทยสร้างชาติ คือ
คือหมายถึงว่าถ้าถึงเวลา เรียกประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายก
เสนอชื่อแพทองทานก็ไม่โหวต
เศรษฐาไม่โหวตไม่โหวต
คุณชัยเกษมก็ไม่โหวต

มีใครอีกอะไม่อันนี้ฝั่งนี้ได้แค่สี่คนใช่ไหมฮะเสนอได้หมดแล้วนะแค่สี่คนนะ คือแล้วสวเนี่ยเขาก็เขาก็จะเล่นบท
ไม่โหวตให้ฝั่งนี้ด้วยนะ เพราะถ้าเขาถือว่า จะต้องได้เกินครึ่งถึงโหวตให้เนี่ย

จนกว่าฝั่งนี้จะกลายเป็นเสียงข้างมาก
ทีนี้ทีนี้การต่อรองให้ฝั่งฝั่งนี้เป็นเสียงข้างมากเนี่ย

อัน อันแรกคือก็อยู่ไปเรื่อยๆ ค่ะ

ผมเนี่ยแต่อันนี้ไม่ได้ ได้ไม่นาน ค่ะ

แล้วก็อย่างนี้ด้วยนะครับ
ถามว่าถ้าหากว่านายกยุบสภาได้เนี่ย
แล้วสส ซึ่งยังไม่มีนายกคนใหม่เนี่ย
สามารถลงมติไม่ไว้วางใจนายกได้ไหม

ทีนี้เรื่องของการยุบสภาเนี่ย คือผมเรียนว่า ครับ
ในส่วนของนายกรักษาการคือหมายว่าพลเอกอยู่ไปเรื่อยๆ
ผมว่าไม่ไม่ได้ไม่นานให้อย่างมากเดือนหนึ่ง
รัฐบาลเสียงข้างน้อย ในสภาผู้แทนนะครับ
ในระบบรัฐสภาไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินสองเดือน

แต่ว่าการยุบสภานั้นเนี่ย
เพิ่งเลือกตั้งมาเสร็จหมาด

มันจะหายนะขนาดไหนในแง่ของ สิ่งที่ตามมา เอาก็
ก็มันโหวตเลือกนายกมาแทนผมไม่ได้สักทีจะให้

แล้วเสียงที่บอกว่าให้สวโหวตตามเสียงข้างมากมันจะดังขึ้นมันจะดังขึ้น
ถ้าอย่างนั้นอยู่ไปปีนึงได้ไหมจนสวหมดวาระ

เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีพรบต่างเข้าสภา

ใช่ครับแล้วฝ่ายแล้วฝ่ายที่ยังไม่เป็นฝ่ายค้านด้วยนะ

ทางฝั่งเนี้ยทางฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
เขาจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ อืม

เพราะว่ารัฐมนูลก็ไม่ได้ห้ามไว้ว่านายกคนไหน

ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการที่จะเป็นนายก
รักษาการไปเรื่อยๆ

สิ่งซึ่งฝืนความรู้สึกของประชาชน
พลเอกประยุทธ์ ทำยังไง
ประชาชนเพิ่งเลือกตั้งเสร็จมาทำไมไม่เคารพ

ไม่ใช่เพียงเพราะตั้งรัฐบาลไม่ ได้ ถ้า จะไม่ให้เกิด scenario อะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์ยุทธพร ต้องตั้งรัฐบาลให้ได้ โหวต เลือกนายกให้ ได้ ครับ ต้องตั้งรัฐบาลให้ได้ ใช่ก็ scenario ที่คุยกันเมื่อ สักครู่เนี่ยนะครับคือข้ามขั้ว นั่นแหละ ทำยังไงอาจารย์จะทำยังไงเนี่ย ค่ะ
ข้ามขั้วเหรอคะ ข้ามขั้วใช่ ยังไงครับ
ก็คือว่าอาจจะมีพรรคเพื่อไทยนะครับพลังประชารัฐประชาธิปัตย
พี่อุ๋ย reset ใหม่เลยค่ะ พี่อุ๋ย reset ใหม่เลยค่ะ อ่าคุณอุ๋ยลอง ครับเรา reset ใหม่

ครับเพื่อไทยนะฮะ พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐเหรอ ลุงป้อมเหรอ ใช่ พี่อุ๋ยชะงักไปนิดนึง
ประชาธิปัตย์นะครับ อ่าประชาธิปัตย์ด้วยเสรีรวมไทย ประชาธิปัตย์ด้วย
นะฮะอาจ จะมี ไทยสร้างไทยนะครับแล้วก็ประชาชาติก็รวมอยู่ในอื่นๆเนี่ยนะครับ ข้าง ล่างก็ได้ ยิ้มหน่อย
แล้วก็ชาติพัฒนากล้า ชาติ พัฒนา กล้า เห็นไหมฮะตัวเลข เสถียรภาพไหมครับ
เจ็ดหนึ่ง เห็นไหมฮะนี่คือทางออกอ่าถ้าเติมชาติพัฒนากล้าไปเป็น สองเจ็ดห้า เลย ค่ะ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นเป็นฉากทัศน์นะครับที่เรียกว่าพอโหวตเลือกไม่ได้
เพราะสวงดออกเสียง เห็นไหมครับ ครับ
ความชอบธรรมของการที่จะดึงเอาพลังประชารัฐมารวม มันเกิดขึ้นละ
เพราะดีกับยุบสภา หรือดี กว่าให้พลเอกประยุทธ์อยู่ไปเรื่อยไม่แต่ถามอาจารย์
หรือดีกว่าการที่จะไปเอาใช้ สองเจ็ดสองวรรคสอง
วรรคสองเขาบอกว่าถ้าเลือกไม่ได้เอาคนนอกบัญชี ได้ เนี่ย นายก คนนอก

แปลว่าตรงนี้อาจารย์ เพื่อไทยให้เหตุผลจะให้เหตุผลกับประชาชนว่ายังไง
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับถ้าไม่เอาสูตรนี้เนี่ย
ก็ต้องพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไปเรื่อยๆ

แต่ว่าผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของการต่อสู้กันนะครับ
ระหว่างสูตรนี้กับการกดดันสวว่า
วต้องโหวตตามเสียงข้าง มากไม่รู้ อะไรชนะ อ่า ใช่ ผมว่าได้ ผมว่าได้ จำนวน หนึ่งคือมันไม่มีทางกดดันได้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนหรอก แต่จำนวนสวที่จะโหวตตามเสียงข้างมากเนี่ย มันจะมากขึ้น มากขึ้นปัจจุบันมีสัก เอ่อที่ ที่บอกว่า โหวตตาม ใช่ กำลังจะถามว่าประชาชน กดดันสวไม่ได้ เลยเหรอคะถ้าเกิดสมมติว่า สว ไม่โหวตอ่าอ่า อื มห้าสิบ ถึงไหมคะ
สียงประชาชนผมว่าตอนนี้สักยี่สิบกว่าคนแล้วมั้งที่มั่นใจแต่ว่า ที่ที่เรา ไม่ถึงห้าสิบเหรอคะ

ประชาชนที่เราพอจะเดาได้เนี่ยมีสักยี่สิบกว่าคนแต่เชื่อว่าตัวเลขนี้จะมากขึ้นได้
ถ้าอย่างนี้จะตอบตอบประชาชนได้ว่า
ทลายกำแพงสวเลยต้องดึงพลังประชารัฐมา
ก็อย่าลืมว่าถ้าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทยุติบทบาท
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องถอยออกจากการเมือง อื

มันก็เป็นคำตอบที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย

แต่เขาปฏิเสธพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิทธิ์
คิดว่าตัวเลขของสวที่จะโหวตตามเสียงประชาชนมีประมาณเท่าไหร่นะฮะ
คือตอนนี้ถ้าดูจากสวนะครับที่เขายกมือให้กับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ครับ

คือให้สวไม่มีอำนาจโหวตเรื่องนายกอีกต่อไป นะครับ อ่า

เดี๋ยวผมขอตัวเลขสว
สองร้อยห้าสิบเนี่ยจะแยกเป็นสองก้อนก้อน
หนึ่งคือยี่สิบเดี๋ยวอีกสักครู่จะมา
จะได้เดี๋ยวให้อาจารย์ลองดู
ถ้าคุณภาคภูมิลองถอดพลังประชารัฐออก

แล้วก็ภูมิใจไทยใช่ไหมคะ ครับ

อันนี้เรายึดจากนิดาโพนะฮะ
อันนี้ ไม่ใช่ผลจริงนะ ประชาธิปัตย์นะครับนิดาโพครับ
เสรีรวมไทยนะชาติไทยพัฒนานะครับ
เสรีรวมไทย ชาติไทยพัฒ
ชาติพัฒนากล้าไทยสร้างไทยนะครับ
แล้วก็ประชาชาติก็อยู่ในอื่นๆแล้วกันนะประชาชาติ
โอ้ สามร้อยแล้ว นะครับ

อันนี้คือเข้าเงื่อนไขเลยที่ไม่มีสองลุง
ต้องการเสียงประมาณ เจ็ดสิบ เสียงนะฮะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะขออนุญาตแป๊บเดียวขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดเดียว